วันนี้ข่าวของนกอุศนีกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือถ้าเราไล่เรียงกันไปเนี่ย
คุณเล็กคุณเล็กนี่ก็เป็นน้องสาวของน้องอุศนีเนาะ
เขาก็เดินทางไปปรึกษากับหมอปลาเว้ย
เขาไปปรึกษาหมอปลาว่าเฮ้ย
เหมือนพี่สาวเขาอะแปลก
พี่สาวเขาเนี่ยแปลกเหมือนถูกผู้จัดการดาราท่านหนึ่งเนี่ย
โดนใส่ของจนตอนนี้ตัดขาดกับครอบครัว
และไม่สามารถติดต่อพี่สาวได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเพราะว่าอย่างนั้น

เชื่อฟังอดีตผู้จัดการดาราคนนี้มาก
บอกกับพี่สาวว่าดาราที่พี่สาวไปสนิทอยู่เนี่ย
ก็เรียกได้ว่าแปลกไปคนละคนเลย

คือบอกกับพี่สาวว่าดาราอดีตเพื่อนสิทธิ์เนี่ย
ส่งผู้หญิงมานอนกับสามีฝรั่งชาวอเมริกัน

เหมือนแบบว่ามีมีคนอะบอกว่าพี่สาว

ว่าสามีของนกเองเนี่ยไปมีคนอื่น
แล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้

ก็นี่ไงเขาก็บอกว่าพี่สาวของตนเองเนี่ยก็รีบไปหย่าทันทีว่ะ

โดยที่ไม่มีใครเห็นคลิปที่บอกเลย
แล้วทางสามีก็ไม่ได้นอกใจอย่างที่เป็นข่าวด้วย

แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยที่เป็นพักพวกกันเนี่ย
มักจะชอบพูดเรื่องพี่สาวของตนอยู่ตลอดเวลา

เพราะงั้นตามล่าพี่สาวไปทุกที่เลยไม่ว่าจะไปตอนถ่ายละคร
ที่กองละครบ้านเพื่อนที่บ้านของตัวเอง

จนทำให้พี่สาวเนี่ยไม่กล้าที่จะออกไปไหน

ไม่ติดต่อกับทางครอบครัวมาตั้งแต่ยี่สิบห้าธันวาคม

ซึ่งเขาก็เลยจำเป็นจะต้องเดินทางมาหาหมอปลาเพื่อให้ช่วยซะหน่อย

ให้หมอปลาคิดว่าทางนกน่าจะโดนคุณสัยอย่างเงี้เหรอ

ล่าสุดเนี่ยคุณนกเขาได้ออกมาชี้แจง
เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกรณีที่มีข่าว
นกออกมานกขอโอกาสชี้แจงนะครับ
หลายเดือนที่ผ่านมานกอยู่ต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่
เพราะโควิดทำให้กองละครเลื่อนไป
ตอนนี้ได้กลับไปถ่ายละครจนปิดกล้องแล้ว

ปฏิบัติธรรมทำบุญโลงทานอย่างต่อเนื่อง
ที่วัดรวงโคราชแล้วก็อื่นอื่น

นกยังติดต่อและโทรคุยกับแม่อยู่เป็นปกติค่ะ

ส่วนที่มีการพาดพิงถึงบุคคลที่สาม
ที่ทำของใส่นกยืนยันว่าไม่เป็นความจริง

มีสติสัมปัชญะครบถ้วน

ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดที่คิดกันไปเองเออเอง

นกต้องกราบขอโทษบุคคลที่กล่าวอ้างพาดพิง

ขอความกรุณาระมัดระวังการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผู้อื่น

นางก็บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดที่

สร้างความเสียหายให้กับคนอื่น
นกต้องกลับขอโทษนะฮะบุคคลที่ถูกกล่าวอ้าง
พาดพิงถึงในเรื่องนี้ด้วยทุกคน
ขอความกรุณาระมัดระวังการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น

นะฮะนกก็แจงมาแบบนี้ว่าให้ระมัดระวังเรื่องสิทธิส่วนบุคคลด้วย
แล้วก็เขาบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่น้องสาวเล่าให้หมอปลาฟังเนี่ย
เขาคิดไปเองเออเองนกยังมีสติสัมปชัญญะเรียบร้อยอยู่ตอนนี้
แล้วก็ปฏิบัติธรรมนะฮะเป็นประจำอยู่ที่โคราชนั่นเองฮะ

นะครับผมนะฮะก็อยู่ที่วัดด้วยกันนั่นแหละ

นะฮะ โอเค ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ